ของโจรขโมยรถเราเคยเตือนกันอยู่บ่อย

แต่อันนี้ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์เป็นรถกระบะ
รถกระบะเขาจอดติดเครื่องเอาไว้นะคะ

เดี๋ยวดูคนร้ายนะคะตามลูกศรสีแดงนะคะ

เจ้าของรถและคนที่อยู่ที่ร้านตรงนี้

พยายามจะเปิดประตูข้างคนขับ
แต่คนร้ายมันแบบไวมาก

เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเนี่ยเขาวิ่งแบบ
จริงใกล้แล้วมากนะคะ อุ้ยไปแล้ว

นี่มีโบกมือด้วยเห็นไหม โบกมือด้วย ใช่

เนี่ยขโมยรถกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายอุปกรณ์เครื่องตัดย่า
ในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คนตกใจกันใหญ่เลยค่ะ นายสุทินอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของรถกระ ครับ
สี่ประตูที่ถูกขโมยบอกว่าก่อนเกิดเหตุพาเพื่อนมาร้านขายอุปก
เครื่องตัดย่าจอดรถติดเครื่องเอาไว้เพราะคิดว่าทำธุระแป๊บเดียวแล้วคนก็อยู่เยอะแล้วตัวเองก็อยู่ใกล้ๆรถ ครับ

ที่ท้ายรถกระบะก่อน เจ้าของร้านยังตะโกนบอกเลยนะว่า
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ให้เข้าร้านนะ อืม
คนร้ายไม่เข้าร้านค่ะคนร้ายขโมยรถค่ะ เดินไปเปิดประตูรถเขา
ขับออกไปเลยอะอืมตำรวจสพลานสกาบอกว่า
รู้คนก่อเหตุแล้วนะคะไม่ยากค่ะก็เห็นหน้าค่าตาชัดเจนเนอะ
ครับ รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนก่อเหตุนายสนทยาอายุสามสิบเอ็ดนะคะ
เป็นชาวอำเภอนพิตำค่ะจากการสอบพยานแวดล้อม
ก็ได้ข้อมูลมาว่านายสนทยาผู้ก่อเหตุ
เขาก็จะเที่ยวเดินไปเปิดประตูรถคันอื่นที่จอดอยู่ริมถนน
เป็นแบบนี้ประจำ ทำมาบ่อย นี่นายคนนี้นะฮะ
ขึ้นรถขับไปเลย ขโมยไปแบบต่อหน้าต่อตาแบบอุกอาจมากเลยค่ะ
ช่วงประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็บอกว่าเห็นนายสนทยา
ขับรถไปที่บ้านคิรีวงตำบลท่าดีอำเภอลานสกาค่ะ

คือไปซ่อน ไปซ่อนเอาไว้หลังวัดพัทธเสมา ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไล่ล่าตัวนายสนทยาจนจับตัวได้นะคะ
ก็ใกล้กับที่พบรถนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยเต็มไปหมดเลยไปจอดซ่อนเอาไว้
ก็นำตัวนายสนทยาไปสอบประคำที่โรงพัก
ก็รับสารภาพว่าวันเกิดเหตุเดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องตัดย่าจริง
ตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปในร้าน เจ้าของร้านไม่ให้เข้าเพราะเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย ครับ

ถูกแล้วค่ะแต่กลายเป็นว่ายืนดูรัดเราสักพักเห็นรถกระบะจอดติดเครื่องอยู่

คนอยู่เยอะแยะกล้องวงจรปิดก็มีสุดท้ายก็โดนจับหนีไม่พ้นนะคะ
ตำรวจใช้เวลาหกชั่วโมงค่ะจับคนร้ายได้
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ ครับ
แม่ กะว่าแป๊บเดียว

เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะเสี้ยววินาทีเนี่ยต้องระวังกันแบบตลอดเวลา